มาดูเรื่องของครูอ้อมกันบ้างนะฮะจำได้ไหมครับ

ยังคงเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามกันต่อ
หลังจากที่ครูอ้อมครูชั้นอนุบาล
ของโรงเรียนในพื้นที่อำเภอหันคาจังหวัดชายนาฏ
ร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของอาหารกลางวัน
อยากให้โรงเรียนมีการตรวจสอบอาหารกลางวันที่มีคุณภาพ

แล้วหลังจากนั้นเธอก็ถูกเหมือนคมครู
ด้วยการปาเลือดหมูใส่หน้าห้องเรียน

คือพอรู้ว่าสั่งย้ายครูอ้อมนี่
เด็กผู้ปกครองเองก็เสียใจตัวครูอ้อมก็ร้องไห้
ตัวครูอ้อมร้องไห้โฮเลยนะฮะ

ผู้ปกครองเริ่มรวมตัวกันในการที่จะประท้วง
บอกว่าจะเอาครูดีย้ายไปไหนอีกนะครับ

มันมีหนังสือจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา

ลงชื่อนางสาวละอวิไล
ผู้มนวยการเขตพื้นที่การศึกษาชัยนาธเนี่ยนะครับ
ระบุว่ามีงานเร่งด่วนที่ต้องการผู้มีประสบการณ์และความสามารถ
จึงให้นางสาวอ้อมอาบรีแข็งฤทธิ์หรือว่าครูอ้อม
คุณครูโรงเรียนวัดวงเดือน
ไปช่วยปฏิบัติราชการเป็นการชั่วคราว
ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาธ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไป ค่ะ
พอครูอ้อมได้รับคำสั่งมาแบบนี้ร้องไห้เสียใจ
บอกทำไมครูถึงเป็นคนที่ถูกโดนย้าย
ทั้งที่ครูเรียกร้องความเป็นธรรมให้แก่เด็กมาโดยตลอด
และเป็นครูที่ดีเนี่ยครับดูสิชาวบ้านต้องคอยปลอบใจ

โดยเฉพาะผู้ปกครองของเด็กไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง

ถึงขนาดที่ผู้ปกครองของเด็กบอกว่าเดี๋ยวจะพาเด็ก
ย้ายตามคุณครูอ้อมไปครูไปสอนที่ไหน

ใช่นะครับแล้วก็จะรวมตัวกันเรียกร้องเรื่องนี้เลยนะครับ
หลังกระแสความไม่พอใจลุกลามขยายวงกว้าง
จากผู้ปกครองนักเรียนเห็นว่าครูอ้อม

ถูกลงโทษให้ย้ายจากกรณีที่ไปโพสต์เรื่องเด็กกินมาม่า
จนกระทั่งต่อมามีหนังสือที่สธก็คือศึกษาธิการ ศูนย์สี่ศูนย์สามเจ็ดทับสามห้า

พื้นที่การศึกษานะฮะปฐมศึกษาที่ชัยนาธเนี่ยนะครับ

ให้ย้ายครูอ้อมกลับมาที่เดิม
คือสรุปแล้วครูอ้อมยังได้สอนที่
โรงเรียนวัดวงเดือนเหมือนเดิมแล้วนะ
ช่วงเช้ามีคำสั่งย้ายให้มาประจำที่สำนักงาน
พื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาชัยนาธมาช่วยงานก่อน
แต่ปรากฏว่าช่วงค่ำมีหนังสือออกมาใหม่
บอกว่าครูอ้อมไม่ต้องย้ายไปไหนแล้ว
ใช่เพราะว่าช่วงค่ำนี่คือช่วงหนังสือออกมาสองทุ่ม
ใช่นะครับบอกว่าเนื่องจากมีภารกิจของโรงเรียน
ในการจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กปฐมวัย
ที่ครูอ้อมรับผิดชอบจึงให้กลับไปปฏิบัติหน้าที่ในโรงเรียน
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมเป็นต้นไป
ลงชื่อนางสาวละอวิไลผู้มนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ประถมศึกษาชัยนาฏหลายคนงงนะ
เพราะว่าคำสั่งย้ายคำสั่งแรกออกมาเมื่อวานี้ ยี่สิบแปด สิงหาคม
พอตอนค่ำออกมาอีกคำสั่งหนึ่งและให้มีผลคือวันนี้
เท่ากับครูอ้อมกลับไปสอนที่โรงเรียนเดิมได้แล้ว
ครูอ้อมก็ดีใจผู้ปกครองก็ดีใจ
แต่ขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ
คนที่โดนย้ายแทนคือใครรู้ไหมฮะ
ผู้มนวยการโรงเรียนวัดวงเดือน
เพราะว่าผู้มนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การปฐมศึกษาชัยนาธ
ก็คือนางสาวละอวิไลลงชื่อในหนังสือ
ลงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ให้นายสุเทพ สิงห์สม ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดวงเดือน
ช่วยปฏิบัติงานที่เขตพื้นที่ประถมศึกษาชัยนาธ
ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้ ยี่สิบเก้า สิงหาคม
โดยระบุว่ามีข้อราชการเร่งด่วน

ผอโรงเรียนวัดวงเดือนถูกย้ายนะครับ
ตอนนี้โยกไปทำหน้าที่ที่สำนักงานเขตพื้นที่
การประถมศึกษาชัยนาฏก่อนแล้ว
ส่วนครูอ้อมยังสอนเด็กอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ล่าสุดเช้าวันนี้ครูอ้อมเซ็นรับทราบคำสั่ง
ย้ายให้กลับมาสอนที่โรงเรียนตามปกติแล้ว
ท่ามกลางความยินดีของนักเรียนครูผู้ปกครอง
ที่มาให้กำลังใจหลังทราบข่าว
อ้อมก็เปิดเผยว่าอยากจะขอบคุณทุกกำลังใจ
ตอนนี้ดีใจแล้วก็ตื้นตันใจที่ได้กลับมาสอนที่เดิม
ขอบคุณกระแสโซเชียลที่ติดแฮชแท็ก

และตอนนี้ได้บรรลุสิ่งที่ตัวครูตั้งไว้แล้ว
ยืนยันว่าจะเป็นครูที่ดีรักเด็กเหมือนลูกหลานเช่นเดิมนะครับ
ส่วนกรณีของแม่ครัวเป็นอีกกรณีหนึ่งที่ชาวบ้าน

แม่ครัวจะถูกย้ายไปหรือเปล่าหรือว่าจะถูกไล่ออกหรือเปล่า
คือตอนนี้นะครับแม่ครัวเองตัดสินใจ
ที่จะไม่ทำงานไม่ทำอาหารที่โรงเรียนแห่งนี้แล้ว
แล้วก็แม่ครัวออกมาเปิดใจเหมือนกันบอกโอ้โห
ก็โดนเขาไล่กันสักขนาดนี้จะอยู่ไหวได้ยังไง

แต่ว่าวันนี้เลยเดี๋ยวแม่ครัวจะไม่ทำแล้ว
ภายในวันพรุ่งนี้สิภายในวันศุกร์นี้
จะไม่ทำอาหารให้ที่โรงเรียนแล้วนะครับ
เพราะว่าจะย้ายไปแล้วแล้วเมื่อวานี้
ก่อนที่ทางผู้มนวยการโรงเรียนจะถูกย้ายนะ
ภูมิในการโรงเรียนได้มีการเรียกประชุม
แล้วก็จะหาแม่ครัวใหม่ที่ต้องทำงานสนองโรงเรียน

แต่ตัวแม่ครัวเองเขาก็เรียกร้องความเป็นธรรมนะ

ทุกคนด่าเขาหมดทั้งที่เรื่องจริง
เขาก็พยายามที่จะทำอาหารที่มีคุณภาพให้กับเด็กนักเรียน
และเรื่องปลาถุงเลือดแม่ครัวก็ออกมาปฏิเสธ
และอธิบายชี้แจงว่าวันที่เขาโพสต์
ถุงเลือดในโลกโซเชียลเขาโพสต์เมื่อไหร่อย่างไร
คุณผู้ชมก็ต้องติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันต่อ

อกจากนั้นนะครับยังมีนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อภักดิ์ไทยศิวิลัย
นี่คุณเต้ ใช่คุณเต้มงคลกิจยังไม่พอนะ
ยังมีนายอัชริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเนี่ย
มาที่โรงเรียนเลยคุณสืบสกุลคุณผู้ชม

เพราะว่ามาแหมเห็นสองคนนี้เขาก็จะมาตรวจสอบแหละ
ใช่ฮะเป็นแผนกตรวจสอบว่าเรื่องดังกล่าวจะยุติอย่างไรบ้าง

ก็อยู่ในขั้นตอนของตำรวจในการสืบสวนสอบสวนต่อนะครับ
ก็ตำรวจบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
เพราะแม่ครัวเขาบอกเขาก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมเหมือนกันนะครับ ใช่